บีเฟิร์ส สมาร์ท แรบบิท เชลซี

วันนี้ท่านแบบว่าเต็มที่มาก ค่ะ แต่งกายดูเป็นผู้เป็น ครับผม นะฮะ

วันนี้ผมไม่รู้ผมจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไปนะตอนนี้ตอนนี้ผมปวดตัว
เธอใกล้เธอ ไม่ไปรู้เปล่า คนรถผมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ คุณร่างกายคุณอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ
ติดด้วยวันนี้คุณกินไก่ชิ้นเดียวกับผมผมบอกให้ ก็คุณไปบ้านกรุงศรีวิไลคุณแทะไก่ผมก็แทะไก่ผมอยู่แล้วคุณก็ผมไปกินผมเห็นอยู่ผมอ้าวฉันไปกินไก่ชิ้นเดียวกับเธอได้ไง วะ
จะเอาร้องเอ้ยมดดำอยากคุณไม่ทันคุณเข้า ไม่มีไม่มีไม่มี จะต้องไปนั่งกินตั้งไก่กันขนาดนั้นจะไปกินไก่ชิ้นเดียวกันอีบ้า ส่งไลน์ หนุ่มไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก ส่งข้อความไลน์เข้า
ตอนนี้แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวประจำวันกับเรา
รายการข่าวใส่ไข่ถามตรงๆไทยรัฐนิว
โชว์ชูวิตตีแสกหน้า ถ้าคุณโส
มาถูกใจเรานะครับคุณจะได้ไปเป็น
ไลน์ gift code นะครับมูลค่า หนึ่งร้อย coin หรือว่า หกสิบ บาท ทุกวันที่เราออกอากาศรายการนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับวันละ สองร้อย รางวัลจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะจ๊

ทีมงานจะจัดส่งนะฮะไลน์ gift code ผ่านไลน์ ไอ ดี ภายใน เจ็ด วัน ร่วมกันส่งมาเยอะๆ
วันนี้อากาศร้อนมากเลยที่เมืองนนท์นะข่าวใส่ไข่ส่งมา
เมื่อกี้บอกสุรินทร์ฝนเริ่มตกแล้วอย่างเขาบอกว่ากรุงเทพไหนจะตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ยังไม่เห็นฝนเลย
เมื่อวานนี้ฉันอ่านเองใจเย็นสิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ล้างรถสิมาแน่ล้างรถปุ๊บมาเลย
มดดำนวดแขนตรงนี้ให้หน่อยจะปวดแขนมาก

บีบหน่อยคุณแรงเยอะ คุณจะหยิกบีบดี มันต้องใช้
มันต้องใช้นี่ตีเออเนี่ยเอาจริง
เอามันมีน้ำหนักมดดำมันมือไม่มีแรง
อ่าหนึ่งข่าวแรกเลยนะคะนี่นะคะ

ตอนนี้มีข่าวพ่อเอิ้มมาค่ะสั่งปิดบ่อ

ที่เขาเพิ่งตายนะที่ปวดเนื้อปวดตัวก่อนอย่างนี้

จริงที่เพิ่งตายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งอ่านข่าว

แล้วมันจะเริ่มจากปวดกระดูกเธอ

เหมือนกันเหมือนกันแล้วบัญชีเดียวคือไงรู้ไหมเธอ

เรามาพูดเรื่องแขนคุณดีกว่าต้องตัดไหม

ก็เมื่อวานนี้ไงที่เรื่องนักศึกษาสาวที่ไปดูงานแล้วก็
เธอก็ตกลงไปนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ลงไปช่วย
เลยเสียชีวิตไปทั้งหมดห้าคนเลย

วันนี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดนะคะ

ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติโรงงานเนี่ย
สั่งปิดในส่วนของบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน
เป็นเวลา สามสิบ วัน หรือหรือหรือ

ให้เป็นไปตามมาตรฐานเมื่อแก้ไขแล้ว
ให้ส่งหนังสือมายังกรอหรือว่าที่กรมอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ

ความคืบหน้าวันนี้ค่ะวันนี้เลยเนี่ยนะคะ
ก็ท่านสานิทมหาธาวรพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ท่านก็บอกว่านายปรีชาตามพรหัวหน้าบ่อบำบัด

ก็ได้ทำการสอบสวนไปเป็นเวลากว่าสี่ชั่วโมง

ทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท
แต่เบื้องต้นเนี่ยปล่อยตัวไปแล้วเพราะว่านายปรีชาเนี่ยเข้ามามอบตัวเอง
ส่วนความคืบหน้าขณะนี้ก็สอบสวนผู้เกี่ยวข้องไปถึง เก้าถึงสิบ ปากเลยนะฮะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็ไม่ได้มีใครตั้งใจ
ใครจะตั้งใจให้คนตายพี่ จากนั้นท่าน

เขาก็เหยียบนะมันก็แข็งแรงดี
แต่ประเด็นคือตอนนั้นไม่มีฝาท่อไงใช่
อ๋อคือประมาท ใช่ใช่ใช่ใช่
จึงได้เชิญคณะผู้บริหารโรงงานมาสอบถามแล้วก็ชี้แจง
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินการทุกอย่างตามหลักฐานให้เป็นไปให้เป็นไป

แต่ยอมรับว่าท่านบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ
ทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือไม่นี่ไง
ตอนนี้ก็สอบหมดเลยเรียกมาอธิบดีกรมโรงงานต่างนะคะก็เข้าไปดู

คือต่างคนต่างก็ไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่
นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียชีวิตด้วยนะครับเอาเรื่องต่อไป ก็ว่ากันไปนะ
อันนี้สังคมมันโอ้โหมัน มันโหด

จริง เสื่อมก็ได้ ดูสิก็ตลอดระยะเวลา สองสามเดือนที่เรานั่งทำรายการกันมา ใช้คำว่าสังคมบัดซบ
มีอาทิตย์ไหนที่เรามันไม่มีคดีสะเทือนขวัญบ้างอะ
ดูเรื่องนี้อันนี้มันไม่ใช่สะเทือนขวัญนะแต่สังคมมันบัดซบ
เวทนาแม่หอบลูกสาวสี่คนหนีสามีติดยาหนักนะฮะ
เอาเลือดเนื้อตัวเองเนี่ยเร่ขาย

จริงนะฮะคือทางจังหวัดเชียงรายนะครับ

ลูกเด็กนี่แหละกัญชัยกำเนิดพลอย นะฮะ
ร่วมทีมงานนะฮะลงพื้นที่นะครับช่วยเหลือสาววัยยี่สิบสองปีนะครับ

แม่ อายุ ยี่สิบ สอง มีลูก สี่คน หลังจากที่สามีนะครับเอา ลูกสาว วัยห้าขวบเนี่ย
ไปเร่ขายหวังได้เงินไปซื้อยาเสพติด

เมื่อวันที่ไม่ใช่ไม่รู้เอาไปขายทำอะไรนะฮะ

ผู้สื่อข่าวติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับ

ซึ่งเป็นหัวหน้าอศปพนะฮะ

หลังโพสต์ข้อความนะครับแล้วก็รูปภาพที่ในทำนองว่า

อายุยี่สิบสองปีนะฮะแล้วก็ลูกสี่คนเนี่ย

เพราะสามีเนี่ยจะเอาลูกไปขายแลกยาเสพติด
ไม่มีบ้านไม่มีเงินกินข้าวนะครับ

แม่ที่มีลูกสี่คนหนีสามีตัวเองนะฮะจากที่อำเภอเวียงแก่นเนี่ยมาขออาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอเวียงป่าเป้านะครับโดยต้องการความช่วยเหลือนะครับตนเองแล้วก็ทีมงานกู้ภัยเนี่ยจึงไปตรวจสอบ
พบว่าทั้ง ห้า ชีวิตเนี่ยอาศัยในบ้านหลังที่ว่างอยู่ของครูคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านที่นับถือ
พบกับนางนูเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเป็นแม่พร้อมกับลูกสาวอีกสี่คนอายุนะ ครับหกขวบห้า ขวบ หนึ่งขวบ แล้วก็สามเดือนอ๋อก็กู้ภัยเขาเอาของไปให้กิน
โดยคนที่อายุห้า ขวบเนี่ยยัง ไม่ได้แจ้งเกิดเลยคุณผู้ชมตายตายตายตาย
ด้านนางนูเนี่ยนะครับเล่าให้นายพงศกรฟังบอกว่าสาเหตุที่พาลูกสาวทั้งสี่คนหลบหนีมา
เนี่ยก็เพราะว่าสามีตัวเองนั้นติดยาเสพติดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พยายามจะเอาลูกสาวห้าขวบเนี่ยไปขายให้คนในหมู่บ้านใกล้เคียง
เพื่อจะนำเงินไปซื้อยาเสพจากนั้นจึงตัดสินใจพาลูกทั้ง๔คนหนีออกมาจากบ้าน
โดยขึ้นรถโดยสารนะฮะมาลงที่อำเภอเวียงป่าเป้าเพราะมีพี่สาวอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ
แต่พี่สาวก็ยากจนจึงได้พากันมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่บ้านแทนนะครับ
ทางหัวหน้าอสปพนะครับกู้ภัยแม่แม่ขจารเนี่ยก็ได้กล่าว
ต่อนะครับบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับตนและเพื่อนๆนำเงินส่วนตัวนะไปซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งนมผง อืม
แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อให้ทางคุณแม่ประทังชีวิตไปก่อนสักระยะหนึ่ง
และได้ นำเอาเรื่อง ราวการช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยโพสต์ลงมาใน เฟซบุ๊ก สงสาร จัง
แล้วก็เด็กสี่คนโดยให้แม่นะฮะช่วยทำงานที่วัดก่อนส่วนเด็กที่มีที่วัดนี่มีสถานรับเลี้ยงอยู่แล้ว
ต้องให้ทางกู้ภัยพาเด็กห้าขวบไปแจ้งเกิดให้เรียบร้อยซะก่อน
คือพระพบโชคจะเป็นพระดังของเชียงราย

ซึ่งนายกรัฐมนตรีอะไรเก่าทั้งหลายเนี่ย

สำหรับแบบว่าเด็กที่ไม่มีพ่อแม่เด็กกำพา

เขาก็จะเอารายได้มาช่วยเหลือคนยากคน

แต่พระพบโชคเป็นพระที่ดูดวงแม่น

ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็จะชอบไปเจอพระอาจารย์พบโชค
นี้ต้องถามมดดำไม่ผิดที่จริงงั้นก็

เพราะว่ายังไงก็ไม่ต้องห่วงแล้วเขาจะดูแล

จับไปบำบัดหน่อย ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างที่แม่บอกจริงๆเนี่ยนะ
ก็มีความผิดนะเพราะว่าเพราะว่าจงใจเอาลูกไปขายอย่างนี้นะ

ต้องไปคุยก่อนว่าใช่อย่างที่แม่บอกทั้งหมดหรือเปล่า
ห้าขวบไปเล่ขายเอาเงินไปซื้อยา อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

ที่แม่เป็นแม่เล้าขายลูกสาวตัวเอง

ได้แล้วอะคุณอย่างนั้นเสื่อมจริง ถึงได้บอกสังคมมันวิปริตทุกวันนี้
ทุกวันนี้คนเราไม่มีใครกลัวบาปกลัวกรรมทุกคนกลัวไม่มีจะกิน
วันนี้มันนึกอยากจะลงมายิงใครมันก็ยิงอยากจะฆ่าใครมันก็ฆ่า
เวลาในในเฟซบุ๊กนึกเห็นไหม
อยากจะโพสต์ด่าใครก็ด่าขึ้นมึงกูแกะโอ้โห บุ๋มรัญญาเพิ่งเจอ
ทำไมอะ เธอแบบว่าแซงคุณนายบุ๋มไม่ได้ที่ทางอีสาน
แซงอะไร แซงรถน่ะขับรถอยู่แล้วก็เลยปาดหน้ากลับได้ไง
แล้วลงมาแล้วด่าด่าลัญญามีคลิปด้วยลัญญาลงในเฟซบุ๊ก
แล้วอีท่าไหนไม่รู้ก็แบบกำลังกำลังจะยังไม่ถึงไหนรถตำรวจมาพอดี
ตำรวจก็เลยฟังความแล้วก็เลยให้ผู้ชายคนนั้นขอโทษไอ้ผม

โอ้โหเนี่ยถึงได้บอกนะเก่งมากเลย แซงไม่ได้เพราะคุณนายบุ๋มเขาขับรถเก่งนั่นไง
เราไปกันต่อสักนิดนึงฮะอันนี้อยู่ดีมันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะอะไรดี

เหตุเกิดที่สงสารคนที่โดนกระทำไง
เหตุเกิดที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีอยู่ดีเนี่ยนางก็หลับอยู่
นางก็เล่าด้วยเสียงแบบสั่นเคลือเลยนะเพราะว่ากลัวด้วย
แล้วก็ตกใจ เธอทำที่เสียงสั่นเครือ คนไทยนะไม่ใช่ต่างชาติ
ผมถามคุณนะเสียงสั่นเคลือ ฉันทำแองจี้ทำเสียงสั่นเครือให้ฉันฟัง

สั่นสั่นตัว มันเสียงมันสะ

เดี๋ยวก่อนนะคิดว่าเวลาเหลือเยอะเหรอให้ทำเสียงสั่นเคลือเล่นเนี่ย

ฉันจะเล่าข่าวอีบ้า
ถ้าสมมุติว่างก็ไปนั่งอ่านอยู่หน้านู่น

ผมต้องมีความใกล้ชิดกับคนที่ส่งไลน์มา

โอ้โหตายแล้ว

เจออะไรช้างบ้างไหมคะ

สรุปเขาโดนข่มขืนนี่เธอจะเล่าจะฟังไหม

สันทัศน์ลงมือข่มขืนจนสำเร็จความไคร่

ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกศธชเขาจะเล่นงานคุณนะครับ
ด้วยความกลัวจึงเกิดอันตรายถึงชีวิตจึงไม่กล้าขัดขืน
และก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปเนี่ยบอกว่า

หลังเกิดเหตุก็เดินออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยใช้กุญแจมาล็อกประตูคุณ
แล้วก็ที่สำคัญคนร้ายยังมีจิตใจดีอีกนะครับ

เฮ้ย

ก็เลยต้องโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า

ก่อนส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลบังละมุงเนี่ย
เพื่อหาร่องรอยการถูกข่มขืน

เนื่องจากรู้ว่าผู้เสียหายอยู่คนเดียว

ลงพื้นที่หาเบาะแสเพื่อจับกลุ่มคนร้ายคนนี้

เข้าไปได้ไงคือถ้าไปบ้านคนอื่นก็ว่าอย่าง
เป็นห้องเช่าเป็นอะไรที่มันเข้าง่ายไง มันเข้าง่ายอยู่แล้วถูก เนาะ โอ้โห

ตัวมันร้อน เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ

ท้านโลกผีแดงเตรียมคว้าเนมา

จริง ก็เป็นนักบอล จากผู้ชนะสิบที่

หนุ่มหวิดดับอนาจหลังอุตลิเนี่ย
เสียบเข็มทิ้มเข้าท่อปัสสาวะนานร่วมปีคุณ

เดี๋ยวกลับมา โอเค สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เรามีคำถามเรื่องซื้อขายนักฟุตบอลเนี่ย

ตกเป็นข่าวพร้อมทุ่มเงินทุ่มสถิติโลกนะครับ

พี่เหมียวเป็นพิธีกรที่มีวาจาสุภาพให้เกียรติผู้ชม

คืออย่างนี้ ทางสำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับ มาก

พร้อมทุ่มเงินทุบสถิติโลกนะครับ

กองหน้าทีมชาติบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาเซโรน่า
มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ

นี่นะฮะหลังจากต้องพบกับช่วงเวลาที่น่าผิดหวังในพรีเมียร์ลีก

แมนยูเนี่ยนะฮะกำลังวางแผนปรับปรุงทีม

รุ้นแย่งแชมป์ลีกในรุ่นการหน้านะครับ

ก็เป็นสื่อสเปนเนี่ยก็ระบุนะครับ

ก็นอกจากนี้นะครับรายงานจะระบุเพิ่มนะครับว่า
แมนยูเนี่ยยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญา

นี่เราไม่ได้ไม่ได้ราคาสูงอย่างนี้ทุกตัวใช่ไหมในทีม
แล้วคนที่ไม่แพงเขาเตะไปเขาไม่น้อยใจอะไรอย่างนี้

ก็เหมือนกับดาราดังไม่ดัง เขาก็เก่งของเขา

ค่าเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ค่าตัวของเขาอะค่าตัวของเขาเองเขาจะได้เป็นรายอาทิตย์ ลิขสิทธิ์
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งประมาณแบบเป็นสิบล้านหลายสิบล้านอาทิตย์เดียว
ตัวดัง ค่าเก็บไง ใช่แต่พวกฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็จะมีกองทุนกองทุนให้เขาอยู่แล้วเนาะ

เหมือนของคุณเนวินอย่างนี้ก็จ้างนักฟุตบอลแพงหมดนะ

กลับมากันที่ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ข่าวออนไลน์เนี่ยบอกเฮ้ยคนเรามันคิดอะไรอยู่

หนุ่มเจียนเนี่ยเสียบเข็มทิ้มเข้าท่อปัสสาวะ
ไม่ใช่วันสองวันนะเป็นปี
จนเกิดอาการเจ็บปวดหนัก

แพทย์ต้องช่วยเหลือดึงเข็มออกมา
พบว่าสิบห้าเล่ม
แล้วที่สำคัญมันมีโอกาสติดเชื้อถึงเสียชีวิตได้

เปิดรายงานสุดหวาดเสียวของผู้ชายคนหนึ่ง

ต้องถูกส่งที่โรงพยาบาลในมณฑลเหลียวหนิง

หลังจากที่มีเข็มเย็บ

เขียนไว้ว่าจำนวนมากสิบเล่มทิ่มแทงเข้าไปที่ท่อปัสสาวะคุณ

เข็มที่ถูกทิ้มไปที่ท่อปัสสาวะของผู้ชายคนนี้
เขาทำกันมาเป็นระยะเวลาเป็นปีฮะ
โดยคาดว่าคนไข้มีอาการจิตอย่างรุนแรง
ขั้นโรคจิตเลยทำให้ค่อยเนี่ยแทงเข็มเข้าไปในท่อปัสสาวะของตัวเอง
อย่างไรก็ดีสุดท้ายเขาเอง
คือคนไข้ก็ไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้
ต้องมาขอความช่วยเหลือจากแพทย์
ซึ่งแพทย์เนี่ยอึ้งกิมกี่เลย
กิมกิ๋วเฮ้ยตอนแรกคิดว่าไม่ถึงสิบเล่ม

เขาบอกสามีชาวญี่ปุ่นชอบดูข่าวใส่ไข่จนพูดไทยได้แล้ว อ๋อเหรอ

แล้วคุณคิดถูกคิดผิด

คือเข็มไปขึ้นสนิมในท่ออวัยวะ เข็ม ท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ

เออไปขึ้นเข็มเย็บผ้าไปขึ้นสนิม
เป็นปีพี่สิบห้าเล่มเนี่ยแพทย์ที่ทำการรักษาเขาบอกว่า
เพื่อนเนี่ยได้เตือนให้เพื่อนและครอบครัว
ช่วยสังเกตคนใกล้ชิดที่มีพฤติกรรมประหลาด

คุณก็ต้องระวังนะ คุณชอบเอาของแปลก ทำไมอะ
ใส่ไว้ในก้นอะ อ๋ออีบ้าอีโรคจิต

แองจี้แองจี้ อีแองจี้ คุณต้องระวังนะ
มดดำกินแป๊บเดียวหายไปไม่ได้กิน

นะเดี๋ยวก่อนนะฉันเป็นประชาชนเขารู้
แต่ถ้าวันหนึ่งเธอเป็นประชาชน

ราคารูปพี่ม้ากับแฟนเนี่ยเท่าไหร่

ห้าสิบไง ร้อยห้าสิบ แล้วนี่คุณคุณมาร์คมีคลิปให้ดูด้วย

ท่านผู้ชมคะที่ทุกคนที่เล่นโซเชียลเนี่ยก็คงจะเห็นที่
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน้องใบเตยที่เขาบอกว่า

แบบที่แบบเต้นแบบเป็นคนไทยอยู่วงเกาหลีไงคะ

มีที่ของผู้หญิงก็มี ใช่ มีมาก

เว่น ก็เซเว่นดังมาก

อินจีบา เจเก้ พี่เหมียวเขาเขาเป็นสาวกของที่ของวง
แต่งเก่งกว่าเพราะว่าแต่งเพลงได้

แต่งเพลงได้แต่งเก่งมากแล้วก็เป็นแฟชั่นไอคอน

ใบเตยครับใบเตยที่ขอเพลงมีงูออกมาขอดีเจ
แล้วก็ดังมากในโซเชียลเนี่ยนะคะกลายเป็นไว รัลกลายเป็นใช้ คนเรามันไม่ได้ตั้งใจจะดัง
ชื่อว่าเน็ตไอดอลไปเลย ตอนนี้เธอมีงานโชว์ตัวแล้วก็เพิ่งนะ ไปโชว์ตัวมาที่สถานที่ไปนี่นี่ที่วัง

ดีเจแม็กกี้เนี่ยก็บอกก็ชวนใบเตย
ถึงก็เรียกใบเตยขึ้นมาแล้วก็เอ๊ะเล่น

ปรากฏว่าขณะที่กำลังเต้นอยู่เนี่ยนะคะมีภาพด้วยนะที่พี่เห็นเนี่ย
แล้วก็มีคนปาน้ำแข็งใส่ปั๊บทีแรกนางก็ยังไม่รู้จึกอะไรอะยังไม่เห็นแล้วก็มาอีก
ก้อนหนึ่งปั๊บ โดนปลาโดนปลา บอกว่าร้าน
เนี่ยแล้วก็พากันไปโชว์ตัวที่นี่นะฮะ
มีคนอยากให้น้องเต้นเขาก็ขึ้นไปเต้น

ดีเจเมื่อกี้ก็พูดที่ใหม่ว่าพี่กาดมาดูให้ด้วยว่าใครปลา

เท่านั้นแหละค่ะขึ้นมาบนเวทีเลย

มีอะไรไหม มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเหรอ

ก็นัวมันก็แบบน้ำแข็งกรอดอะ

คนที่แบบเมากันในโซเชียลเขาบอกว่า
คือฉันมาฉันอยากมาฟังเพลง เออก็เปิดซ้ำอยู่นั่นเพลงเนี่ยเพลงของงูอยู่นั่นแหละแล้วก็เชียร์แต่อีนั่นฉันจะฟังเพลงอื่น จะมาเต้นอะไร
ก็ไม่เปิดก็เปิดแต่เพลงเนี่ย เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแต่เข้ามาเป็นกลุ่มหกคนนะฮะมี
ผู้หญิงด้วย แล้วก็จากนั้นคนก็ก็ทะเลาะกันแล้วก็เขาเข้ามาแยก คนที่เห็นเนี่ยใน
ในผับนี่ก็ได้เป็นร้อยๆคน นั่นไงนั่นไงขึ้นมากันเลยค่ะก็บอกว่า คือเรื่องของเรื่องไปท้าเขาว่ายังไงนะ ต่อยกันเลยต่อยกันเลย ไม่บอกว่าพี่กาดดูให้หน่อย

คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้

คนกาดเกิดไม่พอพร้อมกับน้ำแข็ง
แข็งคราวนี้ไม่ใช่ก้อนสองก้อน
สาดมาก่อนสาดมาก่อนแล้วขึ้นมาบนเวทีนะฮะ

เป็นหลักฐานว่าตัวเองเนี่ยหัวโนหัวปูดเนี่ยนะฮะ

ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วแต่
ระหว่างนี้อยู่ในระหว่างประสานให้มาไก่เกลี่ยกับผู้เสียหาย
คือเขาขึ้นมาเขาก็พูดว่าเขาไม่กลัวเรียกมาเลย

เออแล้วก็แน่จริงเนี่ยก็คือเนี่ยกำลังประสานงานกันอยู่
เอาเป็นว่าเราจะยุติเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้
กรณีที่มีคนไม่รู้เรื่องแล้วออกตัวด่าอะไรก็ตาม

หรือว่าไปที่ผู้กำกับสนวังทองหลางเลยนะคะ

ผู้บริหารร้านและผู้ใหญ่หลายท่านที่บ้านของผม

มีหน้าที่การงานก็ทำให้ดีที่สุดก็พอ

ผมจะให้ผู้บริหารร้านไปปรับความเข้าใจ

มีแบบ แป๊บแป๊บไปที่ใจเหมือนกันนะ

เพราะอะไรเพราะว่าเนมาจะโดนซื้อตัวหรือเปล่า

คุณอาจจะเป็นฟังชื่อให้ดี
โรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง
นิ่งไปเลยนิ่งไปเลย

ไปติดตามจากนายแพทย์อัธภูมิสู่สุภอัต
ศัลยแพทย์หัวใจและสวงอกที่โรงพยาบาล

เนี่ยเกิดจากการที่ผนังของหลอดเลือดแดงใหญ่อ่อนแอ
ซึ่งเกิดจากการที่อายุของคนไข้ที่มากขึ้น
หรือว่าปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือการสูบบุหรี่
อาการของคนไข้ส่วนใหญ่เป็นไปได้ทั้งอาการปวดท้องนะฮะแล้วก็อาการขาบวม
ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดแดงใหญ่นั้นๆเนี่ยอยู่ในช่องอก
ก็อาจจะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ที่จะเข้ามาช่วยในการรักษาหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนะครับ
ก็คือการใส่หลอดเลือดเทียมที่มีขดลวดถ่างขยายอยู่ภายในนะครับ
คนไข้บางรายที่จำเป็นต้องมีการผ่าตัดเปิดร่วมด้วยนะฮะ
เราก็จะมีระบบที่จะนำเลือดที่ออกมาจากตัวคนไข้เนี่ย
ไปล้างเอาสิ่งสกปรกออก แล้วก็กรองจนเหลือแต่เม็ดเลือดแดงเพียงอย่างเดียว
อีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีถ้าคนไข้เสียเลือดในปริมาณมาก
ดังนั้นจำเป็นต้องเอ่อใส่สารน้ำใส่เลือดเข้าไปทดแทนให้ทันท่วงที
ปัจจัยที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่สูบบุหรี่
นอกจากนี้การควบคุมไขมัน การควบคุมความดันนะฮะ
แล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในกรณีถ้าเป็นเบาหวานก็

คือเอาง่ายว่าคุณดูแลสุขภาพเฝ้าสังเกตตัวเองบ่อย
เพื่อห่างไกลโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนะฮะติดตามข่าวสารสุขภาพ
จากโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพได้กับการสัมมนารักหมดใจห่างไกลเบาหวาน
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะเวลาเก้าโมงถึงเที่ยงตรงเนี่ย
แล้วก็รับบริการตรวจความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดโดยไม่มีค่าใช้จ่าย

สำรองที่นั่งนะฮะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายคือคุณก็จะมีการตรวจ
บริการตรวจความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ย
ก็โรงพยาบาลกรุงเทพนั่นแหละ ผมจะบอกให้ฟังอย่างนะ
โลกนี้นะอย่ามองข้ามนะฮะ
ใช่โรคหลอดเลือดเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยเขาตัน
ตันเนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าเขาจะใส่ท่อเข้าไป
ใส่กล้องเข้าไปแล้วก็ไปเป่าทำบอลลูน

ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะฮะความดันสูงขึ้น
ออกกำลังกายขึ้นไอ้หลอดเลือดนี้มันจะแตกเป๊ะ
หรือแม้กระทั่งคุณนั่งถ่ายอุจจาระเบ่งเนี่ยเบ่ง
แรงแรงแรงมันเพชเชอร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตกเป๊ะ
นั่นคือคุณเสียชีวิตได้นะฮะ
สำคัญมากไปตรวจซะนะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นตอนนี้เขารักษาได้จริง

เห็นเลยว่าแบบโป่งพองตรงไหน
เขาจะสามารถดูได้ว่าโป่งด้านหน้าหรือด้านหลังด้วย
ดูเลยว่ามันต้องยังไงแล้วคุณต้องรักษาอันนี้สำคัญจริงนะ
ว่ามันมีผลถึงเรื่องแค่แบบยกของหนักถ่ายอุจจาระ
เบ่งเป็นหมดมันสามารถแตกได้เลย

ใช่ก็คือไปรักษาอย่างนี้แล้วก็จะช่วยได้ไง

ช่วงหน้าเขาบอกมีคลิปหลุดของเคนธีรเดชเหรอ
ถ้าเราอยากให้เรียกว่าหลุดก็สบายใจเรานะ แต่หุ่นแซ่บมากโอเคเดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวมา สนับสนุนโดยช็อกกี้
เฟอร์สอดไส้ครีมเนยซัปโปโร กิน ต้องอ่านข่าวแล้วจะมากินตอนนี้ได้ไงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บได้ ก็นี่ไงคุณหนุ่มเก็บให้ดู เมื่อวาน อร่อยมาก เขาเก็บยังไงพี่ คุณหนุ่มเก็บให้ดูหน่อย นี่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือน สติ๊กเกอร์เออดึงออกปึ๊บปึ๊บเนี่ย เออเป็น ทำตามทำ
ดึงปุ๊บออกไปแล้วคุณก็พับ
ลงมา

อันนี้คือฮอกไกโดมิลครีมนะฮะของช็อกกี้

ว่อนเลยคุณมีคนเนี่ยกดรีลันฉากเดิม
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก

นี่ คุณดู

ของคุณเคนธีรเดชนะจนหลายคนโอ้โห

คุณเคนเนี่ยออกกำลังกายแบบมีวินัยมาก

เช้ามาหกโมงเจ็ดโมงนี้เข้าไปแล้วนะ

มีปอมีพี่ต้อยนากาล่าเนี่ย

ปอไหน ฮะปออันนบอะ

ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าหนุ่มกล้ามใหญ่แล้วก็มีณเดชน์
มีหลายบอยพิษนุแล้วก็เคนจิรเดชเนี่ยแหละ
ที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย คุณเคนก็บอกหุ่นก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
ก็มีพุงพุ้ยแต่คนดูไม่ได้สนใจตรงนั้นเขาบอกว่าอยากรู้ว่า
ถอดเสื้อผ้าจริงหรือเปล่าเขาก็หัวเราะนะจริงวันนั้นใส่บ็อกเซอร์อยู่ในกอง
มันก็แก้ผ้าไม่ได้อยู่แล้วแต่บ็อกเซอร์เป็นสีเนื้อแล้วก็เล่นไปตามปกติแหละ
ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาแล้วมันจะดูโป๊กันเหมือนกัน บอยปกรณ์เล่นด้วย บอยกรด้วยเหรอ
ดูไอจีพี่ต้อยนาการ่าสิ นะเราตกใจมากที่คนแห่ไปดูรูปกัน ใช่
คุณเคนก็บอกว่าภูมิใจเล็กน้อยแล้วก็หัวเราะนะก็แปลกดี
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เล่นละครมานานเล่นละครปกติก็ใส่เสื้อเล่น
แต่แก้ผ้าเล่นอาจคนอาจจะดูเยอะกว่าเดิมเยอะนี่แต่ถ้าไปดูไอจีคุณต้อยนากาล่า
ก็จะเห็นแบบตลอดเวลาเลย ใช่ มีเฟซบุ๊กด้วย
ถูกพอดีว่าตามไอจีพี่ต้อยเนี่ยเออนอกจากดูเสื้อผ้าแล้วเพลินมาก
ร์ไพรส์วันเกิดชมพู่คืออะไรอะ ก็วันนี้เขาไปอัดสามแซ่บกันค่ะอ๋อ
เคนมาเหรอไม่ใส่เสื้อมาอย่างนี้ใช่ไหม
หล่อมากพี่เคนหุ่นเป๊ะฉ่ำมากเป๊ะไหมล่ะ
เป๊ะนี่เขาก็มีเซอร์ไพรส์ เอาสิต้องใส่ชุดแบบ
คุณเคนต้องใส่ชุดแบบที่เล่นละคร ผมอยากรู้คนที่ยืนอยู่ซ้ายสุด
นั่นเป็นเป็นเป็นเป็นพ่อของคุณคุณชมพู่หรือเป็นใคร อีบ้า
ฮะ ใคร ไม่เล่นไม่เกี่ยว ใช่ไหมเขาเป็นพ่อของเคนธีรเดช
ถ่ายอยู่เหรอเธอตอนนี้นางถ่ายอยู่ เป็นเป็นพ่อของของอเล็กซ์ใช่ไหม
เล็กธีรเดชใช่ไหมเนี่ย พ่อของอเล็กหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นคุณม้า เหรอ อ๋อมาโปรโมทคิวปิด นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ พ่ออเล็กธีรเดชใช่ไหม ใครมามั่ง มีคุณเคนคุณชมพู่เล่นด้วยกันเป็นคู่กันเดี๋ยวจะถึงตอนเขาแล้วพอหมดกรรมเทพจำแรง
ก็เนี่ยรองสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจบ finale ก็เป็นเคนกับชมพู่เนี่ยนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งเขาก็ไปหวานแหวว เป็นที่สวิตเซอร์แลนด์

นะคะ ก็ดูสวีทกันไม่น้อย ขอภาพค่ะ ขอภาพค่ะ หลายคนแซวว่าเป็นพรีเวดดิ้งหรือเปล่านี่ณเดชน์ก็บอกว่าจริงๆอาจเพราะ

เป็นช่วงท้ายเป็นเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องรักพอดี

ณเดชน์บอกว่าทำงานหนักกันมากครับ จะขัดทำไม
ขัดทำไมใช่จะขัดทำไม

ทุ่มตรงเรากลับมาเจอมูไนท์กันนะฮะ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาอุทิศชีวิตในการเป็นสับปะเหลอ

แล้วก็เขานอนเฝ้าศพมาแล้วเนี่ยกว่า

ครั้งหนึ่งชีวิตของเขาเกือบจะต้องเป็นพิการตลอดชีวิต

ชีวิตของเขาเนี่ย สิ้นหวังถึงขนาดว่า

ไปอธิษฐานกับศพที่ตัวเองต้องไปนั่งเฝ้าอะนะ

ศพทำให้เขาเดินได้

สี่ทุ่มตรงกลับมาเจอเราสองคนอีกรอบนะฮะ
ทางไทยรัฐทีวีสี่ทุ่มตรงกลับมาเจอกันไปก่อน
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป